ข่าวใส่ไข่สด ใหม่

สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะฮะ

โอเคนะครับไปเรื่องแรกวันนี้เลย

มันแปลกเขาฆ่าเพราะอะไรมันมีปมออกมาเยอะเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอานี่ก่อนอันนี้ก็โอ้โหสนั่นเมืองเหมือนกันนะฮะ
รถมอเตอร์ไซค์คนอื่นแล้วก็ชนรถคนอื่นได้รับความเสียหายและเธอไม่ยอมหยุดนะฮะ
เธอขับตะลุยชนไปเรื่อยเหมือนเกม
อ่า ปรากฏมีตำรวจนะฮะมีพลเมืองดีเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขวางนางชนอีกแล้วก็พุ่งอย่างเดียวนี่ถนน

ทนไปเรื่อยอยู่ชั่วโมงหนึ่งพลเมืองดี
อันนี้คือพลเมืองดีที่เขานั่งซ้อนตามไป
มีทั้งตำรวจพลเมืองขับตามนางไปนะ

คุณชัดเตาปูนอยู่พอดี

นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีชายคนนึงเนี่ย
เหมือนกับเอามือล้วงเข้าไปในรถแล้วก็หักพวงมาลัยให้เธอไปชนคนอื่น

ตำรวจกระโดดตรงหลูกไปเลยอ่ะ
ตรฐานคือห้าสิบนะ อ่านี่คือสองร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ปรากฏ ว่า ล่าสุดนะฮะวันนี้นะครับมีการสอบปากคำนางสาววิชดา นะครับเธอก็เปิดเผยถึง ก็ไป ห้า เท่า ค่ะ เป็นยังไง
รายละเอียดนะฮะก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ย
ปากคำเพิ่มเติมนะตำรวจบอกแบบนั้นนะครับ คุณ วิชุดาไอ้ อะไรอะคุณคุณวิชาดา ก็บอกว่าตนเองมีปัญหาเป็นคดีฟ้องร้องกับหุ้นส่วนบริษัทแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเธอเองเนี่ยถูกอายัดเงินไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท ไม่สามารถใช้เงินได้ทั้ง ไม่เห็นอืมอืม
แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆก็เลยเกิดความเครียดขึ้นมานะครับแล้วก็ไปก่อเหตุแบบดังกล่าว เธอ ก็บอกเธออยากจะขอโทษนะฮะไปยังคนเจ็บและผู้เสียหายทุกรายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนที่ตนขับหลบหนีเนี่ยเพราะว่าเธอกลัว กลัวคู่กรณี โอ้แต่ขับ เบนซ์นะกลัวอะไร

เนี่ยเรื่องเนี้ย สุด เออ ข่าวเลย เหล็กแข็งสิก็จะดูมาสด้าโดนเอาซะเปิงเลย หู เบนซ์มันก็เหล็กแข็งอยู่นะแม่ ใช่ โอ้โห เนี่ยก็ดูสิฮะก็ คือเธอ เครียด แต่ว่าคือทางพ่อของผู้หญิงคนนี้ก็มีการบอกบอกว่าตัวเด็กเอ้ยไม่เด็ก ตัวตัวผู้หญิงคนเนี้ย นะฮะก็อายุเยอะแล้วล่ะเนาะก็ สามสิบเจ็ด ก็คือเครียดแล้วก็เรียนกลับมาจากต่างประเทศนะกลับมาจากอเมริกา เพราะว่าให้เหตุผลว่าเครียด เกี่ยวกับธุรกิจ ตัวน้อง อะ สามสิบเจ็ดใช่ไหมฮะ อืม
แล้วแกก็เครียดเหมือนแบบว่าโดนอายัดเงินมีปัญหาเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะไปดื่มเหล้า แล้วก็พอดื่มไปเยอะๆแล้วก็อาจจะหลอนว่าเอ๊ะคือพอไปชนปุ๊บมีคนตามทำร้ายหรือเปล่ามีอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหก็เป็นประเด็น อืม ประเด็นนี้ขึ้นมา ว่าขับไกลอยู่ไหมเขาเขาบอกแต่แยกแครายถูกไหมคะ ใช่ แครายไปไม่แครายไป ผ่านไปเตาปูนเสร็จปุ๊บเข้ารัชดาเข้าวิภาวดีวกกลับรัชดาวนกลับมา แครายไปเตาปูน วิภาวดีก่อน ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งอะเอางี้ดีกว่า ชั่วโมงเราขับดีๆก็ถึงบางแสน ใช่ไหม
นี่วันนี้มีข่าว ข่าวหนึ่งที่ ทุกคนนำเสนอกันพอสมควรเกี่ยวกับผวาอาถรรพ์เนี่ย นะฮะ นานมาก ว่า ไงจ๊ะ
เขามีการแบบว่าเข้าไปรื้อปล่องเมนเผาศพนะฮะ
ที่วัดคงคาเรียบหมู่ที่สามจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ปรากฏว่าในระหว่างที่ยกก็ไปกระแทกกับป่องระบายควัน
จากเมนเผาศพเนี่ยส่งผลให้ป่องล้มทับสาราเมนแล้วก็สาราการเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
ขณะที่น้ำหนักของคอนกรีตป่องระบายควันเนี่ยลากเครนล้มโดยตัวรถเนี่ย
เดี๋ยวคุณดูนะ ตัวรถเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศเลย

คุณดูสิ ตัวรถลอยอะ

ก็แบบว่าไปเหมือนเหมือนไปทำอะไร
เหมือนจะมาบวงสวงก่อนหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ไปทำผิดผิดถูก

เรื่องจากว่าพระครูสมุทรพิสิทธิอนานโย

พี่จะปรับปรุงพื้นที่ที่วัดเนี่ย

เพื่อเข้าลื้อถอนเมนหลังเก่า นะฮะ อ๋อจะรื้อ

เมนอันนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบว่าอยู่โบร่ำโบราณอยู่คู่กับวัดมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วล่ะ
เพื่อเปิดพื้นที่ทำประโยชน์อย่างอื่นแล้วก็จัดบริเวณป่าช้าใหม่
ตรงนั้นคือจริงแล้วเป็นป่าช้าก็คือจะแบบว่าจัดระเบียบป่าช้าใหม่อะนะฮะ
ให้อยู่เยื้องไปบริเวณหลังวัด ห่างจากเขตพุทธาวาสเนี่ยนะครับ
แต่ปรากฏว่าก็ได้เกิดเหตุอุบัติอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นก่อน
สาราการแปลกตรงไหนรู้ไหมพระพุทธรูปไม่ได้รับความเสียหายเลย
ในในสาราเนอะถูกไม่ได้รับความเสียหายเลยครับ
จริงแล้วไม่มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิต ปองเก่ามาก
ปรากฏว่าสร้างความตื่นตนกให้กับชาวบ้านเป็นเป็นอย่างมากนะครับ
เนื่องจากจุดเกิดเหตุเนี่ยเมื่อก่อนตั้งแต่นู้นแต่โบร่ำโบราณ
มันคือป่าช้า มันคือป่าช้า เก่าพี่ อื ม อืมอืมอืม
รูปปั้นรูปปั้นใคร ฮะแล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย
ประกอบกับความเชื่อที่ว่าหากจะลื้อเมนจริงจริงอะ ครับ
อันนี้คือความเชื่อโบร่ำโบราณเขาบอกหากจะลื้อเมนหรือเตาเผาเนี่ย
นะครับ มันจะต้องแบบว่า
ต้องประกอบพิธีเส้นไหว้ช่างกล้าช่างกล้านี่ไต่เคนเลย
เชื่อว่าต้องประกอบพิธีเส้นไหว้ด้วยเครื่องเส้นอาหารคาวหวาน
ก่อนที่จะเริ่มต้นลื้อถอนเปลี่ยนแปลงหรือการลื้อถอนครั้งนี้
บางทีอาจจะไม่ได้ประกอบพิธีกรรมมาก่อนหรือเปล่าไม่ได้บอกเออเนื่องจากหนึ่ง
เขาบอกว่าถ้าจะนับความเฮียนก็เฮียนอยู่แล้วเพราะเป็นป่าช้าเก่า นะฮะ
แล้วก็ในส่วนของบริเวณสาราการเปลี่ยนก็พบว่าพังเสียหายส่วนหนึ่ง
ส่วนปล่องเมนเนี่ยล้มทับนะฮะล้มทับพระเจ้าตากศิลป์แล้วก็หลวงปู่ทวด
เหยียบน้ำทะเลจืดที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดเนี่ยแต่ว่าพระเจ้าตากศิลป์และหลวงปู่ทวด
ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย ไม่ไม่ได้รับความเสียหายเลย ล้มไปชิด
ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าตากศิลป์แล้วก็หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ
ผู้ควบคุมเครนเนี่ยที่ประสบเหตุเล่าว่าสาเหตุเกิดจากน้ำหนักของปล่องเมนเนี่ย
ถ้าเอาวิทยาศาสตร์เนี่ย มันมากเกินไป ถูก ฮะดึงไม่ขึ้น
เมื่อป่องเมนหลุดจากฐาน
จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นดูดิแต่ก็ได้ประสานเคนอีกคันมานะฮะ
เพื่อลื้อแล้วก็แก้ปัญหาให้กับทางวัดแล้ว
โอ้โหน้ำหนักดึงคือป่องใหญ่อยู่นะแต่ก็ไม่น่าดึงได้ขนาดนี้
หมายถึงไม่น่าดึงรถกระดกได้ขนาดนี้เลยเนอะ

สู่ท้องฟ้าเวิ้งว้างเขาก็บอกว่ามันก็แปลกอาจจะแบบว่าไม่ได้บอกเขาก่อนหรือเปล่า
แต่ก็คือพระเอ๋ยพระเจ้าตากศิลปหลวงปู่ทวดไม่ ได้รับความ เสียหาย เนี่ยคุณแม่ดูสิ
รถมันไม่ได้เบานะ เมื่อกี้เห็นรูปพระเจ้าตักศิลป์นะ
ไม่ได้เป็น อะไรเป็นเออเขาถึงเชื่อว่าโอเคละพระเจ้าตากสินที่นี่ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านคงจะแบบว่า พระรูปไม่เป็นไรอ่า
เยอะแล้วก็หลวงปู่ทวดนะฮะไม่ได้เป็นอะไรเลยเห็นไหม ไม่เป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วก็มีรูปปั้นของหลวงปู่ทวดอยู่ด้วย
รูปเหมือนหลวงปู่ทวดคือสาราน่ะโดนโดนทับทับไปเยอะเหมือนกัน

ไม่เป็นไร นี่นะฮะ ก็เป็นเรื่องราวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ไม่ก็เหมือนว่าสมมุตินะคะถ้าเกิดคิดถึงแบบ

คือสิ่งเหล่านั้นจะตกมาทับ

ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ไง

ว่าไม่อยากให้ไปทับพระหรือแบบว่าไม่อยากให้พระพุทธรูปเสียหาย

ก็เป็นไปได้ว่าทำไมพระพุทธรูปก็ตั้งอยู่ตรงนั้น

นี่คือทัศนคติของคนที่ไปภูลังกามาแล้ว

นี่นี่นี่เขาเรียกว่าศรัทธา

เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์เหมือนกัน
โดยระบุว่าได้รับแจ้งว่าไฟไหม้แต่ที่ไหนได้เป็นแค่จุดยากันยุง
คักกว่าไฟไหม้หม้อเมืองอุบลอีก
มันยังไงกันนะฮะผู้โพสต์ก็เปิดเผยว่า
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุไฟไหม้ร้านชาบูแห่งหนึ่ง
จังหวัดนครราชศรีมาก็รีบรุดไปในที่เกิดเหตุ
พอไปถึงก็เห็นกลุ่มควันไฟภายในร้าน
หลังจากนั้นประมาณห้านาทีพนักงานภายในร้านก็เดินออกมาบอกว่า
บ่ได้มีเหตุไฟไหม้เป็นการพ่นยากันยุงเฉยๆเดี๋ยวก่อน ไม่ยากันยุงมันเหมือนไฟไหม้มันเป็นควันจริงๆนะเดี๋ยวนี้ที่มันพ่นพ่นไล่ยุงมันเป็นควันอย่างนั้นจริงๆ
แล้วก็ทำไมไม่บอกเขา ดูดิ ดูเหมือนนะเออแต่ก็เหมือนนะ ไม่แต่ ไม่ควันไงควันที่มันไล่ตามท่อเหมือนเหมือนเป็นควัน ควันอ๋อนั่น
ฉีดลงไปในท่อ ฉีดไปในท่อมันจะเหมือนควันแบบว่าเหมือนไฟเลยอะ
แต่ว่าตรงที่นครราชสีมาตรงส่วนนี้ยังไม่เคยเห็น
คนแถวนั้นยังไม่เคยเห็นก็รีบแจ้งเลยแต่ก็ดีแล้วที่ที่แจ้งกัน
แม่ตกลงรถเคนไม่มีเลขรถเหรอแม่ ไม่มีเลขรถ
ไม่มีเลขรถนี่อะคุณหนุ่มจะเล่าไหมฮะเรื่อง

ผู้หญิงที่โดนเรื่องราวมันเป็นยังไง
ไม่ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงก็ท้องเก้าเดือน ท้องเก้าเดือนเนี่ยทีนี้ปรากฏว่า
ข่าวตอนแรกเลยเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็คือผู้ชายซึ่งเป็น สามี เมา
ซึ่งเป็นสามีเนี่ยก็คือบอกว่าตัวเองไปดื่มเหล้ามากับเพื่อน
แล้วก็เมาแล้วกลับมาที่บ้านเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่ามานั่งดื่มเหล้าด้วยกันต่อ
ทุกคนมากันสามคนนะตัวเขาด้วยเนี่ยมีปืนพกกันตลอดเวลา
และเปิดเพลงเสียงดังแล้วเมียเนี่ยเครียด
ก็เลยเอาปืนเนี่ยจ่อปากแล้วก็ยิง หัวตัวเองตายยิงตัวตาย

เสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็มา
เขาก็บอกตำรวจว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็พาเมียไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ปรากฏว่าตัวญาติเนี่ยเขาก็ติดใจ
เขาว่าเอ๊ะทำไมแบบน้องสาวเขาลูกเขาเนี่ยตายแล้วแบบดูแปลก
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันมีพิรุธหลายอย่าง

ทางตำรวจเองเนี่ยก็เหมือนแบบอนุญาตให้ ล้างเลือดออกไปได้
แล้วก็ตัวของพ่อคนที่เป็นสามี

ทั้งที่เขาก็ถามแล้วว่าไปล้างได้ยังไงไม่รอ
ไม่รอแบบว่าพิสูจน์หลักฐานมาดูก่อนเหรอ
ปรากฏว่าทางตำรวจในที่เกิดเหตุก็บอกว่า

ยังไงก็คงจะแบบฆ่าตัวตายนั่นแหละ

ก็เลยส่งศพเนี่ยไปผ่าพิสูจน์พอจะส่งไปผ่าพิ
สามีก็บอกว่าอย่าเอาไปเลย

แต่ทีนี้ทางญาติทางฝั่งของครอบครัวเขาก็รู้สึกว่า

เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นญาติก็ไปดูหน้า
มันก็คงต้องระเบิดในปากแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ก็เลยไม่ยอมเผาศพก็เอาศพไปพิสูจน์

มีร่องรอยการถูกยิงจริงนะแต่ถูกยิงจากตรงนี้ ไม่ใช่อย่างที่ฆ่าตัวตาย
ถูกยิงจากตรงนี้ทะลุท้ายทอยตรงนี้ข้างซ้ายนี่จากเหนือตรงนี้ไม่ได้เข้าปากในปากไม่มีร่องรอย
แล้วคนฆ่าตัวตายไม่มีทางยิงลงมาอย่างนี้แน่นอน เขาก็เลยออกหมายจับผัว โดยการที่บอกให้ผัวเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่ม
ผัวก็ไม่รู้ก็เลยไปให้ปากคำเพิ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็แสดงหมายจับแล้วก็จับเลย
ล่าสุดเนี่ยผัวคนนี้ก็ประกันตัวออกไปแล้ว ทางญาติเขาก็กลัวว่ามันจะเกิดเหตุอะไรกับเขาอีกหรือเปล่า
คือมันเป็นแล้วที่สำคัญผู้หญิงเนี่ยท้องเก้าเดือนท้องเก้าเดือนแล้วผมก็เห็นภาพเด็กที่เขาผ่าออกมาแล้วด้วยนะ
คือก็เป็นเด็กแบบตัวเล็กอะเก้าเดือนอะก็คือเก้าเดือนเป็นเด็ก ใช่ มันจะคลอดแล้วใช่ไหม
จะคลอดอยู่แล้วก็ตายไงเพราะแม่ตายลูกก็ตายไปด้วยอะไรอย่างนี้
เออก็ต้องผ่าไตทั้งกลมอะเออทีเนี้ยก็ไปถามเขาเขาบอกว่าเขาอะสงสัยว่าจริงแล้วมันไม่ได้เกิดจากเหตุมงเมาอะไรหรอก
สงสัยว่าน่าจะทะเลาะกันเพราะผู้หญิงไปจับได้ว่า ผู้ชายนี่มีกิ๊กแล้วผู้ชาย ไปทำท้องอีกคนหนึ่งห้าเดือนหรือเปล่า มีกิ๊ก ท้องอีกคนนึง
นั่นแหละเขาก็เลยบอกสรุปแล้วก็คือแฟนใหม่เขาก็ท้องด้วยห้าเดือน

ก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าจับได้หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เลขทะเบียนรถแองจี้หล่อนเก่งมากหล่อนไปหามาได้ยังไง

อ่า นั่นแหละ นะ

ส่วนมากรถรถพังนี้จะแม่นตอนนั้นที่

ทองขึ้นแรงลงแรงเหลือ เกิน วันนี้ทองเอา ลงแล้ว

ทองนี้วันนี้ลดลงวันพันกว่าบาทเลยนะฮะ

เขาทำวัคซีนได้แล้ว

ตะวันออกกลางและก็เอเชียแสดงเจตจำนงต้องการวัคซีน ต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดยรัสเซียจำนวน หนึ่งพัน ล้านโดส ซึ่งได้รับการยืนยันว่าผ่านการอนุมัติโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียแล้วค่ะ ก็คีริล ดามิริเยฟ เปิดเผยว่าเขาเป็นใครเนี่ย ในการร่วมมือกับหุ้นส่วนต่างประเทศทาง อาร์ ดี ไอ เอฟ พร้อมจะผลิตวัคซีนป้องกันโรคเองเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะมากกว่า ห้าร้อย ล้านโดสต่อปีก็ยังไม่ถึงพันนะ วัคซีนที่ผ
รัสเซียเนี่ยจะถูกใช้ภายในประเทศก่อน แล้ววัคซีนที่ใช้ในประเทศอื่นจะผลิตในต่างประเทศ ซึ่งการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำคัญในหลายประเทศที่ยากจน ตนเชื่อว่าประชาชนทั่วโลกจะเข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วเท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตามรัสเซียขึ้นทะเบียนการของวัคซีนของเขาแล้ว อืม
สองปีก่อนกว่าจะแอปพรูฟว่าเฮ้ยมันผ่านหรือเปล่าแต่วันนี้ประธานาธิบดีผู้นำทั่วโลกอะ
เขาพูดเลยว่าประเทศไหนใครเริ่มได้ก่อน
ให้เริ่มไปเลยเพราะว่าถ้าสมมุติปล่อยไปอย่างนี้
เศรษฐกิจจะพังพังพังพังเมื่อก่อนกว่าจะอู้กว่าจะทดลองกับคนหกเดือนของประเทศไทยยังอยู่ในช่วงทดลองกับลิงอยู่เลย
ของไทยที่เราทำทำกันอยู่เลยของเขานี่เขาเริ่มเลย

ก็เขาถึงต้องทดลองไงคือเมื่อก่อนเนี่ยมันใช้ปีนึงก็
แต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาขึ้นเราก็หวังว่าความก้าวหน้าทางด้านนี้

ปรากฏว่ารัสเซียเป็นคนที่ประเทศที่ค่อนข้างที่จะหาเร็วที่สุด

แม้กระทั่งจีนนะบัตรนี้ จีนอะจีนยังหาไม่ได้เลยนะ

ยังไม่ได้รัสเซียประกาศตัวเป็นคนแรก
วันนี้รัสเซียประกาศมันมีผลต่อแบบว่าทั่วโลกเลย
เพราะว่าครั้งหนึ่งที่บอกเขาบอกว่าทองคำที่มันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นกันเนี่ย
เพราะว่าสองประเทศมหาอำนาจคืออเมริกากับจีนเนี่ย
ในขณะเดียวกันก็ยังไม่มีประเทศไหนที่เขาออกมาประกาศว่า
พร้อมที่จะใช้แล้ววันนี้รัสเซียประกาศตู้ม
ทองลงเลยฮะ อย่างที่บอกว่าทองเนี่ย แม่คุณนี่เข้าข่าวได้สุดยอด
อย่างทองเนี่ย ผมนี่ต้องยอมจริง ๆคุณกำลังเล่าถึงเรื่อง วัคซีนวัคซีน ไอ้เราก็เอ๊ะมันพูดอะไรยาว อ๋อ
ฉีด ไปถึงทอง ลากป๊าบเข้ามาราคาทอง

ใช่ฉันก็ศึกษาวิชาจากคุณนั่นแหละ

คุณนี่มันแบบโคตรเซียนเกาจิ้งจริงๆ

เกาจิ้งมันนักพนันไหมเหรอ คือใคร
โจรปะไง เล่นไพ่ เล่นไพ่ยังไงเธอ
ปรากฏทองมันก็ขึ้นไป
เขาบอกว่าสูงสุดในรอบเก้าปีด้วยซ้ำไปที่เราขึ้นกันไปสามหมื่นบาท

ทะลุเกินสามหมื่นไหมคะ ใช่สามหมื่นเก้าร้อยสูงสุด สามหมื่น

หมื่นหนึ่งอะ นี่พูดเลยว่าเดี๋ยวก็สามหมื่นหรอกพวกเธออะไรเดี๋ยวก็สามหมื่นสามหมื่น อันนี้ไม่รวมกำเนิดด้วยนะ
ไม่รวม ก็สามหมื่นเก้าร้อยอะอะเลสเซตอนนั้นอะ ใช่ไหม
ณวันนี้ทองร่วงวันเดียวแค่บอกว่ารัสเซียเนี่ยประกาศว่า
แต่คนไทยรับรองว่าคนไทยได้กำไรกันไปแล้วล่ะ เพราะว่าตอน สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้า คนไปขาย
ตั้งแต่สองหมื่นเก้าแล้วก่อนจะสามหมื่นด้วย สองหมื่นแปดอะ
ก็อีรุธหายไปในอาทิตย์นึงยังไม่กลับมาเลยเนี่ย อุ้ย ทำไมอะ
ขายทองไปเรียบร้อยแล้วมั้งหนูว่าเนี่ยตอนนั้นสามหมื่น
ก็มีอย่างแล้วเอาทองตัวเองไปให้เลขาใส่ นะฮะ สิบบาทสิบบาทไง
ราคาทองล่วงลงรุนแรงที่สุด ในรอบเจ็ดปีฮะแต่อันนี้คือตลาดโลก คือ
ก็คือว่าสัญญาทองคำของตลาดโคเมคเนี่ยส่งมอบเดือนธันวาคมเนี่ยดิ่งลง เก้าสิบสามจุดสี่ ดอลลาร์
หรือ สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหกจุดสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะ
ถือว่าเป็นราคาทองที่ล่วงลงแรงที่สุดในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมา
ข่าวข่าวเดียวที่ทำให้ทองมันร่วงได้ขนาดนี้คือรัสเซียเนี่ยจดทะเบียนวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า ได้
แสดงว่าหลังจากนี้ปุ๊บถ้านานานานาประเทศประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยทองก็จะร่วงใหญ่เลยนะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ตอนเช้าเนี่ยเปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยตกไปพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยบาท ถูก
ตอนนี้มันเหลือแค่สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นหกเพราะฉะนั้นมันอาจจะ เดี๋ยวสองหมื่นกว่าเราค่อยเลี่ยมพระกันเนาะ เจ็ดเลยอะ
เพราะตอนนี้ไม่ไหวนะครับเขาก็เลยบอกว่า วันนี้รัสเซียเป็นประเทศแรกที่ประกาศออกมา
แล้วก็ประกาศว่าจะพร้อมที่จะใช้กับคนแล้วล่ะนะแล้วก็ซึ่งก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์เขาเคยเตือนว่า
เฮ้ย ทองจะขึ้นอีกหรือจะลงเนี่ยทองยังไงมันขึ้นสูงสุดแค่สามหมื่นกว่าอยู่แล้ว
เขาพูดอย่างนี้ตอนแรกเขาตีกันไม่ถึงสามหมื่นด้วยมันน่าจะจบที่สองหมื่นเก้า
ปรากฏเขาตีไปตีมามันทะลุไปสามหมื่นซึ่งทุกคนก็ตกใจหมดเฮ้ยคำเดียวถ้าวันนี้อังกฤษ
อเมริกาหรือแม้กระทั่งจีนมหาอำนาจของโลกประกาศวัคซีนแสดงว่าทองคำมีโอกาสลงอีก
ทองคำมีโอกาสลงอีกเพราะฉะนั้นวันนี้ราคาทองคำมันก็จะขึ้นอยู่ว่าไอ้ความสำเร็จของการพัฒนาวัคซีนต้านโควิดเนี่ยแหละ
เป็นปัจจัยที่จะฉุดราคาทองคำเนี่ยลงหลังจากที่พุ่งมาในระยะหลายเดือนเดือนกว่าสองเดือนนะไอ้ที่เนาะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายปัจจัยพี่ขับเคลื่อนราคาทองให้ดีดตัวขึ้นเนี่ยแต่สองเหตุการณ์ที่สำคัญที่เปลี่ยนแปลงทิศทางของราคาทองได้คือหนึ่ง
เขาต้องยอมรับเลยว่าวันนี้วัคซีนการพัฒนาวัคซีนของแต่ละประเทศนะในการต้านโควิดแล้วก็อเมริกากำลังจะมีการเลือกตั้ง อเมริกาเขากำลังจะมีการเลือกตั้งใน อ๋อ

ประจวบเหมาะพฤศจิพฤศจิ พฤศจิกายนนี้ก็อีกแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย ฮะ เขาก็บอกว่าเอาจริงๆนะพวกอนุรักษ์นิยมเขาชอบ แฟนคลับเขาเยอะนะ แฟนคลับเขาเยอะ นะแล้วก็ในขณะเดียวกันเขาบอกทองต่อหลัง ทำจะได้อีกไหม ทำจะได้อีกไหม แฟนคลับเยอะมาก แฟนคลับเยอะ เหนียวแน่นนะ
นี้จะเป็นยังไง ดิ่งลงอีก จะดิ่ง ลงอีกก็ ว่าก็ วันนี้มัน ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหกจุดสาม นะฮะดอลลาร์ต่อออนซ์เขาเชื่อว่า มัน น่าจะลงไปที่ หนึ่ง พันหกร้อย ดอลลาร์ต่อ ออนซ์ นะฮะ นะแล้วก็ ในขณะเดียวกันหลังเลือก ตั้งประธานาธิบเป็นไง อ่า แต่ว่าเงินจะขึ้นเหรอ ถ้าทองลงเงินขึ้นจะลงอีกเหรอกูจะลงอีกเหรอคุณแม่เอามาเลยเอาเอาล่าสุด นั่นไงเนี่ยลงเมื่อเช้าลงพันเจ็ดอะ อ่า เล่นเหรอดีในวันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยก็อาจจะดีดตั
พี่หนุ่มบอกเปิดเช้ามามันก็พันกว่าบาทแล้วถูกต้องไหมครับ วันนี้มันก็มีการดีดขึ้นดีดลงเนี้ย ตลอดทั้งวันเลยไอ้ราคาทองไทยครั้งที่สามเนี่ยปรับลงอีกหนึ่งร้อยบาทโดยราคาทองคำแท่งเนี่ย พันเจ็ด
รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท รองราคาทองคำรูปพรรณเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะฮะก็เลสเซแล้วพันกว่าบาทในการที่วันนี้ส่วนได้ส่วนเสียทองกันอะก็ นะ อืม ว่าแต่ร้านทองเขาก็ได้ได้กำไรอยู่ดีใช่ไหมคะ
เขาก็เขาไม่มีขาดทุนเขาก็เก็บทองอยู่แล้วอะ
เขาก็ได้ค่ากำเน็ตกันไงอืมน้องเขาคงไม่ขาดทุนหรอกมั้งเนอะ
เพราะมันก็ได้ตลาดยังไงเขาก็ต้องเก็บทองอยู่แล้วไหมถูกไหม
แต่วันนี้เขาก็ลุ้นว่าถ้าสมมุติวันนี้มันอยู่ที่เกือบสองพันหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก
เขาก็เชื่อว่ามันน่าจะลงถึง หนึ่งพันหกร้อย แสดงว่าช่วงนี้เอาง่าย
มันเป็นช่วงลงของทองแล้วแสดงขอแสดงความยินดีกับคนที่ขายได้ช่วงที่สามหมื่นกว่า
เพราะหลังจากนี้มันก็ไม่มีอีกแล้ว ต้องมันไม่รู้จะเห็นอีกเมื่อไหร่อะนะ
เพราะวันนี้ก็หลังจากนี้รัสเซียประกาศเชื่อสิว่ามหาอำนาจของโลกทุกคนก็จะต้องแข่งกันประกาศแล้ว
ว่าประเทศไหนพัฒนาวัคซีนได้เพราะมันหมายถึงว่าประเทศไหนจะใช้วัคซีนได้มากที่สุดแล้ว
อเมริกาก็ไม่ยอมอยู่แล้วจีนเราก็ไม่รู้ว่าจีนจะประกาศถ้าจีนประกาศตู้ม
ว่าพัฒนาวัคซีนสำเร็จพร้อมใช้กับมนุษย์มันก็จะลงอีก
คุณแองจี้เมื่อกี้ตัดภาพมาเห็นคุณแองจี้กับคุณมดดำนะ

ว่าแองจี้ไม่ยอมนั่งข้างบน ทำไมต้องนั่งข้างล่าง
เขาถามมาอย่างนี้บอกว่าเอ๊ะเป็นการเหมือนแบบแบ่งเป็นแยกหรือเปล่า

ไม่ใช่คืออธิบายหลายคนก็ถามหนูข้างนอก

แล้วบางทีพี่เล่าข่าวก็จะถามข้อมูลจากหนูเพราะหนูก็อัปเดต
แล้วพอดีกล้องตอนนั้นกล้องมันอยู่ห้องเล็กมันก็จะเห็นหนูบ่อยถูกไหมคะ
แล้วพอวันไหนไม่เห็นหนูคุณผู้ชมที่รักหนูเนี่ยเขาก็จะถามว่า

ใช่ค่ะคือหนูก็จะมีหน้าที่อัปเดต
แล้วก็คือควบคุมการถ่ายทำแหละค่ะ
ก็คือคุยในหูด้วยกับคนที่อยู่ในห้อง คอนโทรล

นางไม่ได้ออกทีวีนะคือจริงนางเป็นโปรดิวต์ของรายการนี้

ก็จะเป็นคนคอยเลือกข่าวเลือกอะไรที่จะมาบอก
มันก็จะมาบอกว่าเออดาราคนนั้นเป็นอย่างนี้นะพี่ดาราอย่างนี้

ตัวอักษรย่ออะไรคือเราไม่เกี่ยวคือเป็นคนนางคนเดียว
คือนางคนเดียวก็จะมาบอกเราอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเอ๊ะ

หนุ่มคะกำลังจะได้กำลังจะดีอยู่แล้ว

คนทั้งโลกนี้ไม่ต้องบวชจริง

ถ้าอย่างนั้นนะหนุ่มเวอร์จิ้นเลิกเราออกจากวัด
แล้วเลิกปฏิบัติธรรมกันเถอะจริง

แล้วก็มีข้อมูลอะไรแล้วเราหันไปถามเนี่ย

ไม่ได้เป็นการ อืมไม่ได้เป็นรูปแบบรายการไปค่ะ

เราต้องนั่งที่พื้นแล้วเขาต้องนั่งบน

แต่งน้อยคนก็ถามว่าทำไมแต่งน้อยลง

ดาวกระจายก็ใส่อยู่แล้ว เข้าใจนะท่านผู้ชมนะ ก็ใส่อยู่แล้ว
เข้าใจนะ ไปเรื่องต่อไปนะฮะ

ดูหน่อย นอนขี่มอเตอร์ไซค์

นางนอนนะแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย

คุณมดดำคงอยากจะไปนั่งอยู่ข้างหน้าแทนนั่นน่ะเนอะ

สามารถทำได้เหรอถามคนขี่มอเซใครขี่มั่ง

ยังไงเอาเอาเอาฝ่าเท้า บังคับ แฮน เขาเอา เท้าเนี่ย บิด

อยู่ที่มือไงก็บินอย่างนี้ไง
แล้วก็ไม่มองอะไรเลยก็ชันคอขึ้นมา

เขาก็นอนอย่างนี้เขาบาลานซ์ตัวเขาเองแบบนี้

ก็คือเขาไปขี่อยู่ตรงพื้นที่ที่จังหวัดลบบุรี

ก็เท่าเท่ารถยนต์อะรถยนต์ขี่ขนาดกันเลย

คือชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นจำนวนบอกว่าอันตรายนะ
ขี่แบบนี้ระวังแต่ไม่ต้องห่วงเขาเป็นในมดแดง

อยากเห็นหน้าจังเลยลีนหมดเลย อะ ผมรู้เลยคุณพยายามจะมองตรงไหนเนี่ย
ผมรู้คุณพยายามมองตัวไหน ขาเขยาวหมดเลยอะ
นี่เขาเรียกมอเตอร์ไซค์อะไรคุณหนุ่มมอไซค์ธรรมดานี่เหรอ
มอเตอร์ไซค์อะไร วิบาก วิบากอะไรไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ สปอร์ตไม่ใช่ ก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละไม่ใช่ก็มอเตอร์ไซค์อ่า
มอเตอร์ไซค์ขี่ทั่วไปทำงานทำเงิน ก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้า เจนนี่ได้บทเรียนครั้งใหญ่ มีอะไรคะ

เคที่ดอ Charcoal Nose Cleansing Strip แผ่น
อกสิวเซียนจมูกสะใจต้องเคที่ดอเท่านั้น ขออนุญาตนิดนึงนะครับ

จริงแล้วเปิดตลาดมาราคาทองเนี่ยลด หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ

แต่นี่พูดย้ำไปย้ำมาหลายครั้งเลย

พอดีเมื่อเช้าผมอ่านข่าวผมได้ข้อมูลมา พันเจ็ดร้อย
คุณเด็กหอมสี่กางเกงสีน้ำเงินนะครับ ก็ในนี้เขาบอกว่าพันสี่ เอาตกลงมันเท่าไหร่

ถ้าเกิดว่า พันสี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่า ขอบคุณ นะที่ท้วงติงมานะครับ ขอบคุณนะครับ ณวันนี้มัน ขอบคุณที่ท้วงติงมา ฮะเหรอ
เราเริ่มจากดราม่าที่ร้อนที่สุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไม่จบไม่จบ
ไม่จบก็เป็นแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อก่อนแม่ไปยืมหนี้ยืมสินไปติดข้าวหุงข้าวไว้ค่าอะไรกันเยอะแยะไปหมด
นะฮะก็คือเขามีการเปิดไทม์ไลน์กันด้วยซ้ำไป

เจมนี่เนี่ยป้าแมวกลายเป็นคนดังไปเลยเห็นไหมล่ะ
ป้าแมวอะ ป้าแมวกลายเป็นคนดังไปเลย
ในการ แต่ตอนนี้ต้องแยกนะเพราะเช้าสับสนมีป้าแมวกับเจนนี่กับป้าแมวดาวพระศุกร์ที่ตอนนี้ ที่ที่ป่วย ป้าแมวป่วยอยู่อันนี้ป้าแมวเจนนี่ก่อน
ป้าแมวที่เป็นคนในคลิปที่ไปทวงไปทวงคลิปแล้วเจนนี่บอกเนี่ยไปถามทนายไปถามทนายให้ทนายจัดการอะไรนั่นน่ะ พ่ายแพ้พ่ายแพ้
เดือนพฤษภาคมอะนะแล้วก็ปรากฏว่ายืมไปหลักแสน ใช้ คืนอะ ใช้คืนเดือนละ ห้าพัน บาท แปดแปด ปีแล้วเนี่ยนะแก
เพราะฉะนั้นก็ยังติดเขาอยู่สองแสนเจ็ดนะฮะคือดราม่าปมร้อนของเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย
ทั้งปมขาดตัวนักร้องสามร้อยห้าร้อยนะฮะก็เราก็เล่ากันไปเยอะแล้ว
รวมถึงปมนักร้องในค่ายลาออกพร้อมกันห้าคนเนี่ย
รวมทั้งยังเจอประเด็นดราม่าแบบขุดคุยแบบไม่จบไม่สิ้นเอาง่ายเจนี่หายใจยังผิดเลย
นะฮะวันนี้ก่อนมาเจอประเด็นป้าแมวป้าแมวเนี่ยแหละเป็นประเด็นที่มันทำให้เกิดขึ้นมา
นะที่เป็นเจ้าหนี้ตามเอ่อตามมาทวงเงินที่แม่เจนี่เนี่ย
ยืมเงินไปไว้ถึงสองแสนบาทแล้วก็ปรากฏว่าคลิปนี้ ก็ถูก แชร์ สองแสนแปดปี
เพราะคนก็เลยพูดว่าอ้าวตอนที่เขามาทวงเงินเนี่ยก็เริ่มมีบ้านมีรถแล้วนี่
ทำไมไม่ใช้ใช้เข้าไปซะ นางก็มีการตอบโต้มาเหมือนกันว่า
ดอกเบี้ยมันแพงหรือคือแบบตกลงต้องไปให้ไปคุยกับทานองทนาย
ต้องมีการทรงการเซ็นนางก็พูดอย่างนั้นนะฮะจากนั้นเจนนี่ก็ได้มา
อันนี้นางก็ออกมาพูดหมดไปแล้วว่าเป็นเรื่องเก่าเป็นเรื่องเก่า
แล้วก็ได้มอบหมายให้ทนายไปเคลียร์เงินที่ติดหนี้ไว้แล้ว
เช่นเดียวกับเนเงินนะฮะเนเงินเจตรินเนี่ยแฟน
แล้วก็เตรียมดำเนินการแล้วล่าสุด ป้าแมวให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราว อืม
ครั้งนี้ว่าไงวะ ตามหนังสือยืมเงินแม่เจนี่เนี่ย
ต้องจ่ายหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท แต่แม่เจนนี่บอกว่าเอาอย่างนี้ อืม
ขอจ่ายสักแสนหนึ่งได้ไหม นะโดยฝากบอกมากับทนาย ครับ
คือหลังเนี่ยก็คุยผ่านทนายนะฮะแต่ยืนยันว่า ป้าแมวไม่ได้
ยังไงก็ต้องจ่ายแสนสี่นะฮะหรืออะคนละครึ่งทางอืม
จ่ายแสนสองก็แล้วกัน จะได้จบนะเพื่อจะได้จบในเรื่องส่วนของคดีความ
นอกจากนี้ ป้าแมวก็โอ้โหถามแบบเอาแล้วหนี้สินมีอะไรอีกเขาบอก
ยังมีหนี้รอบนอกอยู่อีกนะ ยังมีหนี้รอบนอกยังมีอยู่อีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
นะก็ต้องผ่อนมาด้วยหรือจะจ่ายจ่ายกันยังไงก็ว่ามาแต่อีกฝ่ายเนี่ย
ก็คือฝ่ายที่ไม่คุยแล้วยืนยันจะจ่ายอ้าวเอาอย่างนี้ก็เอาง่าย
นี่ก็คือยืนยันว่าจะจ่ายแค่แสนเดียวนั่นแหละเขาว่าอย่างนั้น
ป้าแมวเขาว่าอย่างนั้นป้าแมวไก่ว่าสำหรับเรื่องของดอกเบี้ย
เจนี่ก็บอกโอ้โหตายแล้วดอกเบี้ยทำไมมันโหดอย่างนี้
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยทำไมมันแพงขนาดนั้น นะฮะป้าแมวพูดว่าอ้าว
แล้วยังไงก็ตัวเองเป็นคนเสนอมาเอง ดอกเบี้ยตัวเองเป็นคนอีกฝ่าย อืม
เป็นคนเสนอมาเองเป็นแม่เจนี่เป็นคนเสนอเองทุกอย่าง
แม่เจนี่บอกนะฮะแล้วก็ตอนที่จะมาเอาเนี่ย
ก็มาหาถึงบ้านเลยแต่ตอนนั้นอะสามคนแม่ลูกเนี่ย
เดือดร้อน สิ่งที่เอามาจำนำคืออะไรรู้ไหม รถอืม อะไร อะไรครับ
รถก็เอารถเนี่ยมาจำนำเราก็ให้ไปที่สำคัญตอนนั้น
แหมป้าแมวบอกพลาดจังเลยไม่ได้ยึดรถเอาไว้ นะฮะ
ส่วนประเด็นเขาถามป้าแมวป้าแมวรู้ไหมว่าไอ้การแชร์คลิปเนี่ย
แชร์คลิปไปทวงหนี้ทวงสินเนี่ย ใครเป็นคนปล่อย

เขาไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปนี้ออกมาป้าแมวนะนะฮะนอกจากนี้เนี่ย
ถ่ายจากฝั่งป้าแมวนะใช่ไหมเพราะเห็นเจนนี่ตลอด

นอกจากนี้ยังมีไทม์ไลน์ที่อ้างบอกว่าแม่ของเจนเนี่ย
ยืมเงินป้าแมวเนี่ยหลายครั้ง
ไปเริ่มสตาร์ทในการยืมเงินตั้งแต่ปี สองพันห้า
จากการนำรถจักรยานยนต์มาจำนำในพฤษภาคม สองพันห้าร้อย
แล้วก็นำเงินไปหนึ่งหมื่นบาทตอนนั้นเริ่มก่อนนะครับ
ต่อมาก็สองกรกฎาคมเขาไล่มาเรื่อยเลย
ก็ยังยืมทีละหลักหมื่นอยู่นะฮะปรากฏว่าปีห้าห้าเนี่ยยืมหลายต่อหลายครั้งเลย
เกือบทั้งปีเลยนะ รวมยอดที่ยืมทั้งหมดเนี่ยสามแสนห้าพันบาท
โดยแม่เจนี่ทยอยคืนมาแล้วเดือนละ
พันเนี่ยเพราะฉะนั้นยอดเนี่ยก็ยังเหลือค้างอยู่
นเจ็ด อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าดอกเท่า ดอกเท่าไหร่
แต่เขาบอกว่าโหดหมายถึงว่าทางฝั่งเจนี่บอกดอกมันแพง
ป้าแมวเขาก็พูดว่าตัวเองเป็นคนมาเสนอเอง
เวลามายืมก็เดินมาขอยืมเขาเอง
เป็นคนสนองเสนอไอ้เรื่องดอกเท่าไหร่ก็ไม่มีการระบุมา
แต่เจนี่ก็พูดว่าที่มันเคลียร์ไม่จงไม่จบเนี่ยก็คือ

เรียกว่าเป็นมรสุมก้อนใหญ่ของนางแล้วล่ะ
เมื่อวานนางก็เริ่มแบบว่าสลดนิดแล้วเหมือนกัน
นะฮะล่าสุดเนี่ยนางสลดจริงเลยล่ะ
เพราะว่าอาจจะมีเอฟเฟคอะไรกับนางเยอะพอสมควร
ก็คอนเสิร์ตที่ใต้ยกเลิกเต็มเลยอะ ถูกนะ หลังจากเจอดราม่ายาวเหยียดเนี่ยแบบไม่ได้เว้นในแต่ละวันแต่อีสานนางเต็มเลยนะเธอ อีสานนะคนจ้างนางเต็มเลย จนเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาขอโทษทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่า เยอะเลยเหรอ อืม แล้วที่ไหนยก
สุดวันนี้เจนี่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊คอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมระบุข้อความขอบคุณปากช่องโคราช
ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวที
ต่อไปนี้หนูจะอดทนแก้ไขในทุกสิ่งที่ผิดพลาด
ขอเวลาให้ได้เรียนรู้ไตรตรองทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต
บทเรียนครั้งนี้ทำให้ได้รู้ตัวแล้วว่าที่ผ่านมาหนูพลาดตรงไหนบ้าง
ที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้สึกอะไรหรือไม่ได้คิดอะไร
แต่บางครั้งการออกมาพูดก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น
จะขอใช้เวลาหลังจากนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ในทุกอย่าง
สิ่งเดียวที่อยากจะขอทุกคนเพราะตอนนี้ข่าวที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยต่าง
มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการตัดสิน
ขอบคุณและขอโทษทุกคนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้
หลังจากนี้จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
นี่นางก็ออกมาแล้ว นางก็ นะ

รักนักวิ่งการกุศลนั่นก็คือพี่ตูนกับก้อยรัชวินนะคะ

วางแผนว่าจะแต่งงานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ล่าสุดเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติไปดูภาพนะฮะผู้ใหญ่
ทั้งสองครอบครัวก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาให้ก้อยกับตูนเนี่ยมา
ร่วมทำบุญกันเผยภาพครอบครัวอบอุ่นพี่ตูนคะพี่ตูนอยู่ใกล้
กล้องเกินไป พี่ตูนให้คนอื่นถ่ายก็ได้ ระบุว่าใส่บาตรวัน
แม่เช้านี้ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็ง
แรงนะคะ ว่าแต่คนหน้าสุดเนี่ยตื่นหรือยังนะ พี่ตุ่นอยู่
เท่าไหร่วะเนี่ย ดูอายุยากจังเลย สี่สิบสี่สิบกว่าป่ะ ถึงเหรอ ถึงไหม
ตูนน้อยกว่ามดดำ ตูนรุ่นอีเป๊กเปรมนัสน่ะ น้อยกว่า คุณเท่าไหร่
เล่น สี่สิบเอ็ดอ้าวหนุ่มทำไมพูดสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดหนุ่มฉันเท่าอ้ำพัชราภา สี่สิบสอง ที่บ้านคุณแจ้งเกิดช้า
ไม่มีหรอกฉันเกิดไปเยอะอ้ำ คุณเกิดมาคุณคุณผมว่าคุณเกิดมานานแล้วล่ะแล้วพ่อค่อยไปแจ้งเกิด ตูน
ฉันเหรอ สี่สิบเอ็ดอืม สี่สิบเอ็ดค่ะ เกิดสามสิบพฤษภาสองห้าสองสอง ครับคุณแม่เท่าไหร่นะ อะคุณแม่ปีนี้คุณ สองห้าสองสอง สองหนึ่งเท่าไอ้อ้ำ ยังยัง
ถึงวันเกิด วันเกิดอีกหลายเดือนของไอ้อ้ำก็อีกหลายเดือน
อ้ำเขา ธันวา อ้ำเขาธันวาเออ หนุ่มวันหนุ่มห้าสิบสามห้าสิบสี่หนุ่มไม่โผล่บ้างล่ะ

พูด แล้วจะมานับตัวเลขกันทำไม คุณเนี่ยเชื่อดิคุณไปถามคุณสุชาติให้ดี
คุณเนี่ยนะ คุณต้องเกิดมาก่อนหน้านั้นแล้ว น่าจะอย่างอย่างต่ำสุดนะห้าปี
แล้วพ่อถึงเพิ่งไปแจ้งเกิด จริง โอ้โหหนุ่ม อีบ้า ไป ต่อ คุณแม่เกิดสองห้าสองหนึ่ง
วิกิ ตอนนี้ก็ยังอายุสี่สิบเอ็ดอยู่ ถูกก็สี่สิบเอ็ดไงก็บอกแล้วไง
แต่นี่แต่นิสัยอะสี่ขวบ เอาไป อีนุ่ม ไปดูนี่นะฮะความ น่ารักนะครับ
ของน้องโนล่าถ่ายแบบคุณแม่อะไปดูมา หน้าเหมือนพ่อ เธอดูนะ ไหน
มาสิ น้ำเอ้ยมาลูกน้ำ เออโนล่าแล้วลูก มา เออนี่เห็นไหมล่ะ โนล่า
ดูดิหน้าเหมือนพ่อเด๊ะเลย อุ้ยนางโตแล้วเนาะ นางโตแล้วเนาะ มากเลยอันนี้
เป็นลูกสาวของคุณเจนนี่กับมิกกี้นะฮะ อืม เนี่ยนะครับ ค่ะ ตัวขาวช่อง
ค่อยได้เห็นนางเท่าไหร่เนอะ อันนี้ถ่ายแบบเหรอคะคุณ ไม่ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องแล้วล่ะแหมแสงขนาดนี้คงไม่ได้ไม่ใช่กล้องโทรศัพท์หรอก
เขาจะแต่งหน้าขนาดนี้คงถ่ายแหละพี่คงไม่ได้แต่งหน้าอยู่บ้านอะ

ไหนไหนไหน
ไปดูภาพของคุณมดดำนะฮะ
ไปบวงสวงศาลปู่อือลือ

แวบไม่มีมีแต่หัว ต้องซูมไปที่ตรง

เนี่ยเห็นเป็นเลขแปดนั่นไง อ๋อแปด หนึ่งห้า

เห็นเป็นเลขเก้าแต่ว่ากลับข้างเหมือนส่องกระจก

ต่อต่อกันไงเป็นเหมือนโซ่ไง

เอออะคุณไปลำเล่ามาดิคุณไปยังไงอะไรยังไงเนี่ย
คุณแม่คุณแม่ลงทุนให้กราฟิกรายการทำให้เลยเหรอแม่?
ไม่ใช่ที่เพจบึงการชาวบึงการเขาทำ

นึกออกป่ะ แล้วเธอ
ทำไมเธอใส่เสื้อไม่เห็นเหมือนตอนไปปีนเขา

ก็ตอนเช้าเขาบอกก่อนจะขึ้นให้ไปบวงสวงที่นี่ก่อน
เพราะว่ามันเป็นตำนานตำนานของทั้งหมดเนี่ย
ก็เกิดจากที่นี่แหละตำนาน

ซึ่งเขาบอกยังเชื่อว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะบอกว่า

อะไรอย่างเงี้ยปู่อือลือเนี่ย

แล้วก็ยังแบบว่าโดนโดนโดนให้เป็นพญานาคนะพี่หนุ่มเนาะ
แต่ตามเรื่องเล่านะแล้วก็ไปผูกพันอะไรเกี่ยวกับเรื่องสนุก
เป็นละครได้สนุกสนุกเลยแหละ เป็นละครได้แบบว่าสนุกเลยถ้าเอาเรื่องจริงๆเลยอะ น่าสน
แล้วก็แบบปรากฏว่าก็ไปก็จุดทูปแล้วคนคนก็ไปกันเยอะอะก็มีพวกเพื่อนไปกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าคนกลางเขาบอกเนี่ยดูสิว่าควันทูบอะที่ออกมาอันนี้เราไม่ได้คิดเองเราก็ไม่ค่อยอินอะไรกันอย่างเงี้ย
กลับมาดูรูปอีกที ที่คุณลง ใช่ไหมเขาบอกไปก่อน หันหน้าหาเธอด้วยอะหันหน้าเผชิญหน้ากับเธอเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้เขากราฟกราฟิกนะ
อ่า เนี่ยนะเห็นไหมล่ะ
ฉันก็ว่าเชื่อ อันนี้คือภาพอันนี้คือภาพก่อนทำ อืม อ่า
เออเห็นเป็นแปด

เขามีเห็นหนึ่งเก้าห้าด้วย ขึ้นมาแล้ว

ก็ยายหวนพี่เลี้ยงหนูตั้งแต่เจ็ดเดือน

แต่คนเขาบอกว่าก็ไม่แน่นะอาจจะมีคนถูกก็ได้

ไม่ใช่ทุกคนก็แบบไม่อยากเปลี่ยนชุดฉันก็มีชุดไง
พี่อีแจ๊คแข็งแรงมาก

อะเดี๋ยวถ่ายรูปออกมาไม่สวยอะ

ขึ้นไปขึ้นไปแล้วสวยแบบตอนแรกพี่หนุ่มเตือนไม่อยากจะเชื่อว่า
พี่หนุ่มเตือนว่าหนูนึกว่าแบบว่าเดินชั่วโมงเดียวถึงอะไร

แน่นอนวันนี้มีแม่ก็บอกรักแม่
แล้วกันนะฮะขอให้แม่ทุกคนมีความสุข
ไปกันแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ